คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดกระบีต่อเลยนะคะ
หน้าบ้านหลังหนึ่งค่ะจู่เด็กผู้หญิงอายุสักประมาณสิบขวบ

ร้องกรี๊ดเสียงดังมากเลยเกิดอะไรขึ้นกับน้อง

เพื่อนบ้านต้องออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนนี้
แล้วได้ยินไหมคะนอกจากเสียงเด็กร้องกรี๊ดแล้ว
เสียงผู้หญิงอีกคนหนึ่งตะโกนเหมือนด่าใครสักอย่าง

คือสองสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาเลิกรากันไป

ภรรยาก็มาเช่าบ้านอยู่กับลูก

ครับจะมาฉุดอดีตเมียตัวเองขึ้นรถคันนั้นไป

ซึ่งเป็นลูกสาวที่เกิดระหว่างทั้งสองคนนั่นแหละ
พ่อแท้ผลักลูกสาวล้มลงกระแทกพื้นนะคะ

น้องก็เลยร้องกรี๊ดแบบนี้เพราะว่าก็ตกใจด้วยนะคะ
ฝั่งอดีตภรรยาชื่อว่านัทธจิราเกลี้ยงนาน
หรือว่าคุณไอซ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
ที่สุดแล้วก็เอาคลิปจากกล้องวงจรปิด

ไปแจ้งความที่สพอ่าวลึกของจังหวัดกระบี่
บอกว่าไอ้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคือคืนวันที่ยี่สิบห้ามกราคม
เธอถูกอดีตสามีก็คือชื่อว่านายสุรนันเพชรพวง
อายุสามสิบสองปีเลิกกันไปสองเดือน
เลิกกันไปสองเดือนขับรถกระบะพาเพื่อนมาอีกสองคน
ฉุดเธอจะพาเธอขึ้นรถกระบะคันนั้นแหละไปด้วยกัน

พยายามที่จะล้มตัวลงนอนกับพื้นนะฮะ

ทำทุกวิถีทางคือจะไม่ไปด้วยนะคะ
กระทั่งลูกสาววัยสิบขวบมาเห็นเหตุการณ์

แต่ถูกสุรนันสุรนันซึ่งเป็นพ่อแท้ของน้อง
พ่อแท้ผลักน้องล้มลง

สิฮะเพื่อนบ้าน ใช่ตกใจค่ะ

สุรนันต์กับพวกพอเห็นแบบนั้นแล้ว
ขับรถกระบะหลบหนีไปเลยนะคะ
ทีนี้ฝั่งผู้หญิงคุณนัทจิราเล่าบอกว่า
อยู่กินกับสุรนันต์มากว่าสิบปีแล้วนะ
มีลูกด้วยกันสองคนแต่ถูกทำร้ายเป็นประจำเลย
ซ้อมทานโทษนะคะนี่เมียหรือกระสอบทราย
ซ้อมทุกวันเลยเป็นประจำเลยใครจะทนไหว
สุดท้ายแล้วตัดสินใจเลิกลากันไปนะคะ
นี่ดูสิตาปูดตาบวมตาเขียว
เนี่ยซ้อมแบบนี้พี่บุ๊คก๊อฟนะคะ
สุดท้ายแล้วตัดสินใจแยกออกมา
มาเช่าบ้านอยู่กับลูกสาวสองคนนะคะ
สุรนันต์ก็พยายามตามตามทำไมอะ
ง้อขอคืนดีนะคะรู้ตัวเมื่อสายเกินไปแล้วอะ ครับ
แต่ครั้งนี้เธอก็บอกเธอไม่ยอมเหมือนกัน

หมายถึงว่าเหตุการณ์ก่อนครั้งในคลิปนี้นะคะ
เธอโดนชกเข้าไปที่ท้องต่อยเข้าไปที่ท้อง

ล่าสุดก็มาอีกแล้วมาก่อเหตุนะคะ
เธอบอกว่าถ้าปล่อยไว้คงจะทำอีกนะคะ

ตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสพอาวลึก
แล้วอยู่ระหว่างติดตามตัวมาสอบปากคำนะคะ

แค้นหรือเปล่าจะกลับมาแก้แค้นหรือเปล่านะคะ